คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่เหตุนี้อีกเหตุหนึ่งนะครับ
คือมีบ้านหลังหนึ่งจ้างช่างแอร์สองคน
มาล้างมาซ่อมแอร์แต่ปรากฏว่าคนในบ้านเนี่ย
เมาแล้วก็คุ้มคลั่งเอามีดแทงช่างแอร์
ช่างแอร์รายหนึ่งเสียชีวิต
โดนมีดปักคาอก ช่างแอร์อีกคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสคุณ ค่ะ
กลายเป็นเหตุประทึกที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้นะครับ
อยู่ในพื้นที่อำเภอลำทัพจังหวัดกระบี่นะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่หน้าบ้านมีเครื่องมือช่าง
ส่วนที่ประตูพบเลือดกองใหญ่เลย
ภายในสาราข้างบ้านพบขวดเบียร์เปล่าตั้งอยู่หนึ่งขวด
แล้วก็ไม้ยาวมีคราบเลือดติดอยู่อีกหนึ่งอันนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจสอบห้องนอนชั้นสองของบ้าน

เจ้าหน้าที่ถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ส่วนผู้ที่ถูกทำร้ายร่างกายมีสองคนครับ
ก็คือนายอธิชัยศรีสุขใสอายุสามสิบปี
คนนี้เป็นช่างแอร์ที่ถูกแทงที่หน้าอกสองแผลคุณ
เสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนอีกคนก็คือนายชัยนรงเดชศรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นช่างแอร์เหมือนกันถูกแทงได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
จากการสอบสวนนางวรมนจันพิบูลอายุหกสิบสามปี

ก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
บอกว่าได้จ้างช่างแอร์หรือว่าผู้ตายและผู้ได้รับบาดเจ็บ

ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นหลานชาย
นั่งดื่มเบียร์อยู่ในสาราแล้วเกิดอาการหลอน
เพราะผู้ก่อเหตุเคยเสพยาเสพติดมาก่อน
ทำให้ทั้งหลอนแล้วก็คุ้มคลั่งครับ
คว้าไม้เนี่ยไปไล่ตีช่างแอร์เขาไปไล่ตีนายชัยนรงค์ช่างแอร์ที่ได้รับบาดเจ็บจากนั้นก็ไปหยิบมีดไล่แทงนายอธิชัยที่อยู่ชั้น
ของบ้านจนนายอธิชัยนะต้องปีนระเบียงบ้านหนีลงมาแล้วก็พลัดตกลงมา
ถูกแทงเข้าที่หน้าอกแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
จากนั้นผู้ก่อเหตุคือหลานชายเจ้าของบ้าน
ได้ขี่รถที่ หลบหนีไปแล้วไปจอดทิ้งไว้หน้าบ้านแฟนสาว
ก่อนจะไปบังคับเอารถจักรยานยนต์ของแฟนสาว
ตำรวจก็ตามไปยึดรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุนะครับ

ล่าสุดญาติของนายอธิชัยผู้เสียชีวิต
ได้รับศพของช่างแอร์ผู้เสียชีวิตไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดจันทรารามในอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีมีมาเพิ่มเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าที่สพลำทัพพนักงานสอบสวน
เรียกพยานแวดล้อมมาสอบปากคำเพื่อเร่งทำสำนวน
เนื่องจากทราบตัวคนก่อเหตุชัดเจนแล้วครับ
ก็ต้องขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดกระบี่ในการตามจับกลุ่มตัวนะครับ
ภูมิกับสพลำทัพพันธบรวจเอกเสกสรรแก้วสว่างเปิดเผยนะครับ
บอกว่าขณะนี้รู้ตัวคนร้ายชัดเจน
ได้ให้พนักงานสอบสวนเร่งสอบปากคำพยาน

ขณะนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลำทับ
เนื่องจากแขนหักแล้วก็หัวแตกเพราะถูกไม้ฟาดเนี่ยนะครับ

ออำนาจศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุครับ
ด้านตำรวจชุดสืบสวนเร่งติดตามตัว
เพราะเชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่นะครับ
โอ้โหก็เป็นเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เนอะ
จ้างช่างแอร์เขามาแล้วทีนี้คนในบ้านโอ้โหไล่แทงช่างแอร์นะครับ
ก็เมายาหลอนยาเนี่ยนะคะ